โธ่ มังคุดแข็งทั้งลัง ซื้อไปยกลังเลยขายไม่ได้สักบาท
เออแม่ค้าพูดอย่างนี้นะแม่งโง่เอง ก็ดูไว้แล้วกัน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
ค้าไง คือดีเราก็ ลูกค้าจะนะอุ้ยพี่ทำไมมังคุดมันแข็งหมดเลยลูกใหญ่มันแข็งหมดเลยอะคือเขาวางเลยอะ เขาจะเอาสองโลเขาว่าทั้งกอง ไป ประจงประจานใครอะ ไม่ได้คิดจะว่าด้วย

ครับ จริงๆแล้วผมอะรับมาตั้งแต่ช่วง
คือจริงไอ้มังคุดเนี่ยเรารับมาเมื่อวาน
แต่จริงเราเป็นคนค้าขายกันมาก่อนเมื่อก่อนนี้
ก็รับมะม่วงเขามาขายบ่อยอยู่ สามสี่ครั้งแล้ว
ก็ยังซื่อสัตว์กันอยู่มันจะเสียเล็กน้อยเราก็ไม่ว่า
แล้วเขาก็เราก็ไม่ได้ไปอะไรมากแล้ว
พี่เมื่อวานมะม่วงเสียนะอะไรประมาณนี้นิดหน่อย
คือสี่ห้าลูกเราก็ไม่เคลมแต่เมื่อวานเนี้ย
ผมไปรับมังคุดมาเนี่ยตอนเช้าประมาณเก้าโมง
แล้วมาขายที่ตลาดเนี่ย ขายตลาดเย็น
บทสรุปคือตะกร้าแรกอะผมรับมาสองตะกร้า
ตะก้าแรกขายได้หมด เสียประมาณสองกิโลกว่า นะครับ
พอตะก้าที่สองปุ๊บ เทมาคัดยังไงได้แค่ประมาณสามโล

ตอนแรกจะเอาไปให้เขาดูว่าเออนี่พี่
มังคุดมันเสียเยอะนะแล้วพี่ปล่อยขายได้ยังไง
เมื่อวานพี่ก็บอกว่ามังคุดดีอาจจะมีเสียบ้าง

มันเกือบยกเข่งเลยนะที่เสียเนี่ยผมก็ไปให้ดู
เขาก็พูดแบบทำนองว่าออกหาเรื่องไง
ก็ผมก็จะเทจะเอายกตะก้าลงมาจะเท
จะเทใส่ตะก้าเขาแหละผมจะไม่เอา
เขาบอกว่าไม่ยอมไม่ได้เคมไม่ได้
กูจะกระทืบมึงเดี๋ยวนี้ เดินลุกมาเลย
มีกล้องที่ร้านเขาเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมตรงนี้เลย
ผมก็เลยเอางั้นเอาเอาตะกร้ามาดิจะเทเนี่ยจะเทเนี่ย
มาคืนเนี่ยผมก็พูดแบบทำนองใส่อารมณ์
เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นใครก็ขึ้นครับจะมาเตะผมจะมาทำร้ายร่างกายผมอะ
ถูกไหม ผมก็เลยอ่า พอเทเทมังคุดเสร็จปุ๊บ
ผมก็เลยไปหยิบกล้องมาถ่ายช็อตนั้นพอดีเลยกำลังด่าผมว่า
พวกมึงมันโง่ทั้งผัวทั้งเมีย ตามในคลิปที่เห็นนะครับ
แล้วด่าแบบเสียหายเลยก่อนหน้าที่ยังไม่อัดคลิปอะ ด่าหนักกว่านี้
แต่ว่าคราวนี้ผมถ่ายคลิปไม่ทัน ทันแค่ช็อตนั้นพอดีผมนึกขึ้นได้
ถ้าเป็นอย่างนี้เราเสียเปรียบ เพราะเราเอามังคุดไปคืนเขา
เราไม่ได้อะไรเลย แล้วเผลออาจจะถูกกระทืบตายตรงนั้นก็ไม่รู้
เราก็เลยอัดคลิปไปส่งไป ใช่
พี่ลงมาก่อน พี่บอกว่าพี่เมื่อวานบอกว่ามังคุดน่ะดีหมดไม่มีเสีย
แล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกเออถามว่าโลเท่าไหร่สิบเจ็ดบาทก็บอกงั้นหนูเอาสองเอากี่ลัง
บอกว่าสองรังรังแรกก็จับดูแล้วว่ามันแข็ง เออ
เราก็บอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนแล้วลูกนิ่มใส่ให้เราได้ไหมเออ
ไอ้น้องไอ้คนพม่าบอกว่าลูกน้องเป็นคนพม่าบอกว่าได้พี่เออ
แต่เสร็จปุ๊บอีกพักหนึ่งคนอ้วนใส่แว่นเขาเดินลงมา
บอกเอากี่รังบอกเอาสองรังรังเท่าไหร่รังละยี่สิบโล
โลสิบเจ็ดบาทก็รังก็สามร้อยสี่สิบเราจ่ายไปเมื่อวานนี้หกร้อยแปดสิบ

เอออาจจะแข็งสักเออเหมือนตลาดทั่วไปสักโลสองโลเราไม่ซีเรียสเออ
แต่มันไม่ใช่อะรังสองเราขายได้สามโลนอกนั้นแข็งหมดเลย
แล้วเราไปถามเขาว่า ทำไมมังคุดเป็นแบบนี้
คุณรับผิดชอบไหมน้ำมันเราเขาขายเหมือนกันถูกไหม
ก็ขายตามสภาพคุณพูดคำนี้ไม่ได้ว่าขายตามสภาพ

ถ้าคุณขายตามสภาพคุณต้องบอกลูกค้าว่า
เอออันนี้พี่ขายตามสภาพนะบางทีอาจจะดีอาจจะดีมั่งไม่ดีมั่ง
ลูกค้ารับได้ไหมรับได้ก็เอาไปรับไม่ได้ก็คือไม่ต้องเอาไปถูกไหม
แต่คุณบอกว่าของคุณดีมีคุณภาพแต่ฉันไปขอเคมคุณไม่ให้ฉันเคม
คุณจะบอกว่าฉันไม่ให้เคลมเนี่ยฉันไม่เอา
แล้วนี่ก็เลยบอกว่าเออบอกแฟนว่าเธอเอามังคุดที่เสีย
เอามาคืนเขาเทไปเลยที่หน้าร้านเขา

กูเป็นเงินซื้อร้านของของของใหม่ก็เลยว่างี้ใช่ไหม
เทไปเลยแฟนก็เลยยกตะก้ามาใช่ไหมก็เลยมากระแทกอืม
เขาคิดว่าตะก้านั้นเป็นตะก้าของเขา
นี่ก็บอกว่านี่แฟนก็เลยบอกว่านี่ตะก้าของผม
เออเอาตะกร้ามึงมากูจะเทคืนไม่แคร์ไม่เป็นไรกูไม่เสียดายหรอกของเท่านี้
แต่กูเสียความรู้สึกว่างี้ใช่ไหม
แล้วไม่ซื่อสัตย์กับพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้แล้วแมวอย่างเงี้ย
ใครก็จะมาซื้อของคุณอีกว่างี้ใช่ไหม
เสร็จปุ๊บผัวเขาอะผัวเขาหรือพ่อเขาไม่รู้คนแก่ที่นั่งโต๊ะอะ
มึงลองเทสิกูจะกระทืบมึงกูจะเตะปากมึงด้วย

เธอไปเอาเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้ให้
มึงก็ลองมาทำผัวกูสิมึงใหญ่ขนาดไหน

มึงเป็นพ่อค้าค้าอย่างนี้พูดกับลูกค้าได้ยังไง
ว่างี้ใช่ไหมก็ให้แฟนถ่ายรูปหน้าร้าน

เขาก็เลยบอกว่าลงไปเลยกลัวไม่กลัวหรอก
แล้วฉันจะไปฟ้องด้วยนะร้องเรียนด้วยนะ

ไม่ต้องมาสนใจมันจะด่าอะไรช่างมัน

ว่างี้ใช่ไหมเออไหนๆเราก็ไม่ได้เค็ม
จากบางพีไปนู่นน่ะต้องหกสิบกิโลคิดว่าใกล้ไหมล่ะใช่ไหมเออเสร็จอีผู้หญิงตะโกน
มาว่าช่วยไม่ได้จากโง่ผัวทั้งเมียคำนี้มัน
สมควรพูด ในคำนี้เขาพูดน่ะแฟนกำลังจ้องไปที่ร้านเขา

ผมตั้งเป็นหมินประมาทไว้ก่อน

ถ้ามันมีปัญหาเพิ่มอีกอาจจะมีนะครับ

ถ้าว่าถ้ามีปัญหาเพิ่มอีก

มันก็จะแข็ง แต่คนน่ะมันงี่เง่าสิบกว่าโลมันก็จะคืนเขาอย่าง
ได้ไหม เนี่ยแข็ง ครับ แข็ง นี่เขาบอกว่า กินไม่ได้ใช่ไหม แข็งข้างในก็กิน ได้กิน

นิ่ม เอาไปตัดต่อเอารีบทำข่าวด้วยนะ
เมื่อวานพี่มาซื้อมังคุดตอนเช้าสองรังสี่สิบสี่โล
โลแล้วเอาไปขายแล้วเหลือเลือก
มาคืนเราสิบกว่าโลเราก็ไม่ยอมคืนไง
แล้วก็มีปากมีเสียงกันทะเลาะกันเขาก็เอาไปแชร์
แต่เราก็ไม่ตอบโต้ทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมชาติของแม่ค้าอยู่แล้ว
การซื้อการขายต้องมีการตกลงกัน
แต่สี่สิบสี่โลหายเหลือเลือกแล้วเอามาคืนเราเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
เราก็อยากจะบอกว่าลองถามชาวโลกชาวแม่ค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
เหลือเลือกเอาไปขายแล้ว เอาไปขายแล้วเหลือเลือก
แล้วเอามาคืนเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันนะ
แต่ว่าถ้าเอามาคืนเราสองรังอะเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยเราคืนเลย
เงินไม่เยอะเงินไม่ใช่เงินเยอะนะเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ย
แต่ว่าเอามาคืนเราเต็มเต็มดิเราคืน

เหลือเลือกแล้วเอามาประจานแบบนี้ไม่ถูกต้อง
ใช่ไหม ไม่ถูกต้องเลย
หนูซื้อเข้ามาหนูก็โทรสั่ง เป็นพันรังหนูก็โทรสั่ง

ถ้าคิดว่ามีปัญหาเอามาคืนเขาถ้าเขาไม่ให้คืนแล้วค่อยไปฟ้องชาวเน็ตชาวโลก
เออว่าซื้อมังคุดร้านเนี่ยสองรังแล้วไม่ให้คืน
ใช่ป่ะไม่ใช่เอาไปขายไปบีบไปเค้นแล้วเอาของเขามาคืน
เออมันไม่ใช่แต่ถ้าเราคุยกันดีแล้วคืนเราก็ยอมนะ
เออเงินร้อยกว่าบาทเองสิบกว่าโลเนี่ยไม่ใช่เงินเยอะ
แล้วซื้อเราไปสี่สิบสี่โลสองรัง เออชาวโลกลองไปคิดดูใช้หัวเนี่ยคิด
ใช้สมองเนี่ยคิดเลย ว่าไอ้คนที่มันแชร์เนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่เคยมีเลยพี่ โลกนี้ไม่เคยมีแบบนี้เพิ่งเคยเจอเนี่ย เออ
ขายมาครึ่งข้อนชีวิตแล้วก็เพิ่งเคยเจอ

สัญชาติยานแม่ค้าไม่มีใครยอมใคร
เขาด่าเราเราด่าเขามันเรื่องธรรมชาติ

ใครมาด่าพี่พี่ยอมป่ะล่ะพี่ก็ต้องเถียง
ในเมื่อทำไมไม่เอาของมาคืนซื้อสองรังมาคืนสองรังดิ

สิบฟาโลถ้าคุยกันดีอะคืน

สมองคิดได้เลยทุกคน

เรียกมาเลยสิบคนว่าสิบคนนั้นจะตอบยังไง

อ ก็คือเดือดไหมเดือดไหม เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน อะพี่ เพราะเขาเอาเปรียบเราไง เงินร้อยกว่าบาทนะไม่ใช่เงินเยอะแต่ในเมื่อมาเอาเปรียบเราแบบนี้เราก็ไม่ยอม ชาวเน็ต เพราะเห็นเจ๊นั่งนิ่งๆอยู่แล้ว ครับ ครับ

แกะเนี่ยไม่เคยให้มันใช้สมองมันมันจะได้รู้ไง

ขอบคุณ ครับผม

เอามาคืนก็สิบโล
ไปเห็นล่ะ

เอารถออกมาเลย ตีออกทางนี้ใช่ไหม โอ้แม่
อย่างนี้มันลังละเท่าไหร่ลังละยี่สิบ อ๋อตอนยังตอน

เก้าสิบโลก็จะคืนเขาอย่างนี้
แข็ง เนี่ยครึ่งเข่งก็ประมาณ
ของเนี่ยไม่ถึงลังเลยเนี่ย ดี ครับ

แต่เราก็ไม่อยากจะเสียเวลาไงเพราะ